ดีกว่าเอ๊ะคันนี้เนี่ยมีเลขทะเบียนไหม ทำไม
เพราะอะไรคุณผู้ชมไปดูนะตรงโครงล้อของเขานะ
มีตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะไปดูกันฮะ
คุณสุดสกุลบอกดิฉันมาหน่อยว่ามีกี่ตัว คุณนับไม่ไหวกี่ตัว
อย่ามาถามเลยว่ากี่ตัว เพราะมาทั้งรังคุณและอะไรรู้ไหมต่อหัวเสือ
คุณแล้วตอนที่เขาเอามือไปแบบไปทำลายรังมัน
มีคนถามว่าต้องจอดนานแค่ไหนต่อหัวเสือถึงมาทำรังได้ขนาดนี้
แล้วพี่ที่ไปแบบว่าโอ้โหทำลายรังเขาเนี่ยยังไง
พี่ปลอดภัยใช่ไหมปลอดภัยฮะพี่เขาใส่อุปกรณ์ป้องกัน
คุณดูถุงมือถุงไม้เขาแบบว่าเชี่ยวชาญในการที่จะใส่ป้องกัน
นี่ผมเข้าไปดูเขาบอกว่าโชว์ชุดให้ดูด้วยนะ
ป้องกันพึ่งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมีคนเข้าไปถามเขาเยอะเลย
พี่ ทะเบียนรถคันนี้อะไรอะ จอดไว้นานเท่าไหร่เนี่ยไม่สนใจหรอก เออเอออะไร
เพราะคงจอดไว้นานแล้วล่ะมันเหมือนเป็นจะซากอยู่แล้วคุณ
แต่ทะเบียนรถอะไรพี่เขาไปตอบฮะนี่ครับดูกันเลยฮะตรงด้านหลังฮะ
ทะเบียนฮะหกเก้าแปดเก้าครับโอ้โหหกเก้าแปดเก้าครับ
ส่วนเนี่ยต่อหัวเสือมันตอดพี่ไหมพี่เขาบอกไม่ตอดครับ
เดี๋ยวตอดเหรอตอดเหมือนปลาเลยอะ
ไม่ตอดผมครับ ผมเอาออกได้อย่างปลอดภัยจริงๆพี่เขาเหมือนทำงานด้านนี้แหละคุณนะ
เขาก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็กำจัดต่อกำจัดพึ่งอะไรแบบนี้